แต่อย่างหนึ่งที่ไม่เคยปรับขยับมานานสักพักนึงแล้ว

เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามพร้อมกันนะคะ

ในช่วงที่เรื่องหมูหมูกำลังเป็นวาระแห่งชาติ
จนกรมประสุทธิ์แถลงด่วนวานี้ว่า
ลุยเก็บเลือดหมูตรวจกว่าสามร้อยตัวอย่าง

ส่วนเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูก็พากันอกสั่นขวัญหนี
ค้านเต็มที่เพราะมีกระแสจ่อนำเข้าเนื้อสุกรจากต่างประเทศ
จนเกิดความวิตกว่าหมูไทยจะพังทั้งระบบ
ล่าสุดเช้านี้มีข่าวดีให้ใจชื้น
โดยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติงบกลาง ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท
ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำเสนอ
เพื่อแก้ปัญหาเยียวยาเกษตรกร
ที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาด
โดยพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีบอกว่า
ตอนนี้คณะรัฐมนตรีเหน็ดเหนื่อยสายตัวแทบขาด
เพราะกำลังลุยแก้ปัญหาของแพงแบบครบวงจร
โดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษาต้นทุนที่แท้จริงของสินค้า
ส่วนประชาชนไม่ต้องรอผลการศึกษา
เพราะรู้สึกได้ทันทีว่าของแพงทั้งแผ่นดิน
ไม่ว่าจะเป็นราคาเนื้อหมูทะลุกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท

ราคาไก่สดกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท
แพงขึ้นยี่สิบกว่าบาทขนาดยังไม่ถึงตรุษจีน
โดยคาดว่าราคาจะแรงไม่แพ้หมู
ส่วนไข่ไก่ก็จ่อขึ้นราคาตั้งแต่เมื่อวาน
เฉลี่ยคละหน้าฟาร์มฟองละสามบาท
ส่วนราคาค้าปลีกแล้วแต่พื้นที่
ราคาน้ำมันปาล์มจากที่เคยซื้อกันขวดละ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า บาท
ปีนี้ปรับขึ้นเป็นขวดละ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ บาท
ก๊าซหุงต้มก็ขึ้นราคาแบบขั้นบันได
คาดมีผล หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกห้า
ส่วนค่าไฟจ่อเพิ่มขึ้นอีกร้อยละห้าเช่นกัน
ทั้งหมดที่กล่าวมานี้เป็นเพียงแนวโน้มเบื้องต้น
ราคาสินค้าในปีหกห้าที่มีแต่จะเพิ่มขึ้น
เหลืออยู่อย่างเดียวที่ยังตรึงราคา
ไม่มีทีท่าว่าจะขยับหรือปรับขึ้นเลย

นั่นคือค่าแรงขั้นต่ำของคนไทย
ยังอยู่ที่ไม่เกิน สามร้อยสิบสามถึงสามร้อยสามสิบหก บาท
มาถึงจุดนี้คนไทยคงได้แต่เลือกซื้อเลือกรับประทาน
เพราะถ้าคิดจะซื้อหมูโลไก่โล

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน

ก็เหลือเงินแค่หกบาทแล้วจากค่าแรงขั้นต่ำ